พี่สูญเสียเงินที่ที่ที่โดนไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเกือบสิบล้านค่ะ
เจ็ดล้าน
หลักฐานที่เขาใช้ไปหลอกผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นครูอยู่ที่เชียงใหม่อีก
คนนี้เสียหายทรัพย์สินเบื้องต้นได้คุยกัน

อยากจะให้เขารับผิดชอบ

นอกจากทำลายชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง

ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความเป็นลูกผู้ชาย

ข่าวนี้เป็นรายละเอียด

ฝ่ายหญิงเป็นคนพูดถึงฝ่ายชายแล้ว

ตกลงแล้วเนี่ยเป็นแค่เหมือนกับ

คู่สามีภรรยาเท่านั้นหรือเปล่า

แต่เนื่องจากลักษณะของข่าว

กันถ้าเราอ่านนะคะเพราะว่าเนื้อหาเนี่ย

ผู้หญิงหนึ่งคนที่เป็นสามีภรรยาแล้วขัดแย้งกันเท่านั้น
แต่มีการพูดถึงว่ามีการกล่าวหาว่าผู้ชายคนนี้ไปหลอกผู้หญิงอีกหลายคน
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการครูทั้งนั้นในแต่ละจังหวัด
แล้วแต่ละคนก็โดนหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นสำหรับเงินที่ถูกหลอกไป
ข่าวมันก็เลยถูกโยงค่ะว่ามันคล้ายกับตอนกรณีน้ำมนต์
แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยเป็นฝ่ายผู้ชายที่เป็นตัวละครหลักของเรื่องนะคะที่ถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยคุณครูค่ะคุณครูเนี่ยต้องบอกเป็นอดีตครู
เป็นอดีตข้าราชการครูอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะแล้วก็ครูจะเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งหมด
ทางเราเนี่ยพยายามติดต่อทางฝั่งของผู้ชายแล้วเพราะว่าจริงแล้วควรจะได้ฟังทั้งทั้งสองฝั่งนะคะ
ฝ่ายผู้ชายเนี่ยทราบว่าเราจัดการจัดรายการวันนี้แต่ว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
แต่ว่าอีกหนึ่งท่านที่จะมากับเราก็คือทนายที่รับเรื่องร้องเรียนนี้เอาไว้นะคะ
ทนายสาวรียาชัยยังทันทวีทนายความแล้วก็ครูที่เราพูดถึงเราจะเรียกว่าครูทิพย์นะคะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ บอกครูเอาไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่แหมโอ้ลูกผู้หญิงไม่เข้าใจหัวอกกันสวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องฟังครูแค่ครึ่งเดียว คือต่อให้ครูคุณครูพูดจริงก็จะเชื่อครูได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องก่อน
ต้องรออีกฝั่งหนึ่งเผื่อเขาจะออกมาชี้แจงบ้าง
แล้วค่อยมาเปรียบเทียบหลักฐานพยานกัน
แต่เรื่องนี้เนี่ยทำให้เราคิดว่าเรื่องคล้ายกับก่อนหน้านี้
คล้ายกับเรื่องของน้ำมนต์ที่หนึ่งคนแล้วก็เที่ยวไปหลอกคนหลายคน
ที่ครูให้ข่าวเนี่ยคือจะบอกว่าโครงสร้างเรื่องของครูเนี่ยคล้ายคดีน้ำมนต์ป่ะคะ

ครูมั่นใจจนพูดแทนคนอื่นได้เลยเหรอ?
ก็คือมันประสบกับตัวเองแล้วก็มีหลักฐานทุกอย่าง

อย่างพูดถึงว่าไลน์ที่คุยกับต้นเราก็มี
ผู้หญิงเขาก็ทักเข้ามาแล้วเราก็ถามผู้หญิงว่าเอาเบอร์พี่มาจากไหน

ก็บอกว่าได้จากคนนั้นคนนี้ให้มา
แล้วเอาเบอร์พี่ไปไหนพี่เป็นเมียต้นไหมเนี่ย

มีเบอร์ต้นยังไงเอาหนูก็ถามมาอ่า

เอสมาต่อว่าว่าอย่าสอนให้ผัวเป็นโจร

เหมือนกับว่าเราไปร่วมช่อกงกับต้นอย่างนี้ค่ะ

คือพูดก็พูดคือกำลังจะบอกว่า
ถ้ามีเรื่องอะไรที่เกิดจากผู้ชายคนนี้

หรือเรื่องหรือเรื่องอะไรที่ออกมาให้ข่าวตอนนี้คะ
คือเราก็โดนโดนหลอก

แต่เขาก็บอกว่าเขาทำงานทำงานทำงานมาตลอด

โผล่เข้ามาโผล่เข้ามาอ้าวมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ย
แล้วเขาก็บ่ายเบี่ยงการอยู่กินตลอด

ปล่อยให้ฟ้องร้องเราคนเดียว
ทีนี้ครูค่ะบางคำถามอาจจะเป็นคำถาม
ละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวขออภัยไว้ก่อนนะคะ

เรื่องเนี่ยมาบอกว่าคุณครูเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะเขาให้ลาออก

อยู่ได้ก็ไม่ได้อยู่ก็ลาออกเลย

หลังจากเขาให้ถอนคดีความแล้วนะคะ

แต่ที่ไม่ได้เป็นครูแล้วเนี่ย

ก็ลาออกมา เพราะจริงๆครูยังไม่ไม่ เชื่อค่ะ
ไม่ถึงเกษียณนะคะเหลืออีกตั้งหกปี

ในขณะที่สามีตาม

วัยแตกต่างกันระดับหนึ่งนะคะ

ห้าแปด คบกันประมาณครึ่งปี
เศษตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกัน

ขออภัยนะคะคือคุณครูเคยมีครอบครัวมาแล้ว

ทีนี้ใครเป็นคนนำพาให้มา

แม่เขาก็ตีสนิทกันมาเรื่อยแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยมีลูกชายยังโสดนะอยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
พูดทีเล่นทีจริงกันมาเรื่อยล้อเล่นกันมาเรื่อยจนบอก
ต่อไปไม่ต้องเรียกพี่แล้วนะเรียกแม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
ก็ติดต่อกับลูกชายเข้ามาเรื่อย
เดี๋ยวนะคะครอบครัวผู้ชายเขาเป็นคนที่ไหนคะ
เขาเป็นคนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ

เห็นข่าวบางช่องก็ออกว่าเขาเป็นคนเลย

คือเขาเป็นลูกค้ามาเที่ยว
ไม่ใช่คนระแวกนั้นเจอกันบ่อยไม่ใช่

ทีนี้มาพักบ่อยขนาดแนะนำลูกชายเลยเหรอคะ
เขามาเขาบอกว่าเขามายึดรถนะคะ
ก็มาเรื่อยค่ะก็มาบ่อยอะค่ะ

พอดีแม่เขามีสามีมีอาชีพยึดรถ
พี่ว่ามันไม่ส่งงวดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทีนี้คุยกันกี่ทีคะเขาถึงแนะนำลูกชายมาให้
บ่อยค่ะเขาชวนทำธุรกิจอ่า

ประมาณปีนึงค่ะ
ทีนี้ชักพามาจนกระทั่งได้คบหาดูใจกันเรา

ค่ะก็ไลน์คุยกันโทรศัพท์คุยกันเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาก่อน
ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ได้หรอกเราแก่แล้วมายุ่งกับเรา
คือเราก็คงเราไม่อยากยุ่งเราก็บอกว่า
เขาบอกพอเถอะช่วยเถอะผู้ชายคนนี้พอแล้วอยากหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่กับคนสวยก็อยู่มาแล้วอยู่กับสาวก็อยู่มาแล้ว

คืออยากได้ความจริงใจอยากเริ่มต้นชีวิตขอโอกาสเถอะ
คือเขาพูดเขาโน้มน้าวเราจนเราเชื่อ
ประมาณหกเจ็ดเดือนที่คุยคบหากันเนี่ยเจอหน้ากันกี่ครั้งคะ
เจอวันเกิดเขาแปดเมษาก็พากันไปทำบุญแล้วก็แยกย้ายกัน
แล้วก็มาวันเกิดเราค่ะแล้วก็พากันไปทำบุญแล้วเขาก็กลับทำงาน
ทิ้งไม่ได้งานเขาลำโพงจะแตกสายไฟจะช็อตอยู่ตลอดอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวครู คุยกันหกเจ็ดเดือนเนี่ยเจอตัวจริงๆกันเนี่ยสองครั้งเหรอคะ ค่ะ
แล้วใช้ยังไงคุยไลน์โทรคุย
คุยแล้วแต่เขาจะโทรมา ไม่มี เฟซไม่มีเฟซค่ะเขาเนี่ยจะโทรศัพท์ หรือ FaceTime วิดีโอ คอล
โทรไปเป็นพันครั้งเขาก็ไม่รับเขาบอกเขาไม่ว่างเขาอยู่ห้องอัดเครื่องเสียงดัง

ตอนเป็นแฟนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อมาเอง
แล้วบอกว่าเราก็เป็นคนมีงานตลอดเราก็ไม่ค่อยว่างก็ไม่ได้คุย
บางทีก็ส่งไลน์ไปสองวันเขาอ่านทีอาทิตย์หนึ่งเขาอ่านทีบางทีก็สิบวันอ่านทีโทรศัพท์
เดี๋ยวขออนุญาตแทรกค่ะถ้างั้นความสัมพันธ์ไม่ได้ใกล้ชิดกันนะครูค่ะ
ค่ะก็อยู่อย่างนี้ค่ะ
เอาแล้วขออภัยนะคะคือไปมายังไงไปยอมจดทะเบียนกันได้คะ

คือฝ่ายเขาอะค่ะเขามารบกวนบ่อยเรื่องเงินก็เลยบอกว่า
เนี่ยแล้วเป็นอะไรกันทำไมต้องมารบกวนทางนี้มากมายนักหนาก็คือโมโหอะค่ะ

ให้มั่นใจได้ไงว่าคุณไม่มาหลอกลวงก็พูดอย่างนี้

แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏขึ้นมาเขาบอกเขาเป็นแฟนคุณเป็นเมียคุณ
ว่าทางนี้ไปแย่งผัวเขาก็พวกอย่างนี้
เขาบอกไม่ใช่ทางนี้ไม่ได้เป็นผัวใคร
ถ้าไม่แน่ใจก็จะไปจดทะเบียนให้เขาว่าอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยขึ้นเครื่องมาจดทะเบียนวันนั้นเลย
ทะเลาะกันวันนั้นแล้วขึ้นเครื่องมาวันนั้นเหรอคะ ค่ะ
เช้ามาเขาก็ขึ้นเครื่องมาท้าพิสูจน์เลยว่าเขาไม่ใช่ผัวใคร
เดี๋ยวก่อนไปจดทะเบียนก่อน

คือดูแล้วความสัมพันธ์ไม่ได้ใกล้ชิดมากแต่คุยกันตลอด
แต่ดูแล้วบางทีเขาก็ไม่รับโทรศัพท์เราหลายครั้งเหมือนกันนะ

แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเขามารบกวนเงินเราบ่อยเนี่ย
ให้โอนเงินไปเรื่อยแล้วก็ทำเครื่องเสียงแล้วก็ทำนู่นทำนี่พังแตกตลอดอย่างนี้

ค่ะโอนเข้าบัญชีน้องสาวเขา
เขาขอยืมเงินเราหรือเขาชวนหุ้นทำธุรกิจ
เขาชวนไปทำงานที่เขาค้างอยู่ว่าเขาเป็นผู้รับเหมาอยู่บริษัท
เขาว่าโดนผู้หญิงชื่อออ่างหลอกเขา
แล้วเขาหมดเนื้อหมดตัวค่ะ
แล้วเขาขอโอกาสว่าถ้าไปช่วยงานตรงนี้ได้นะ
กำไรทั้งหมดจะให้คุณหมดเลยเพราะมีเงินอยู่บริษัทประกันอยู่หกล้าน
ถ้าสิ้นปีมาจะได้คืนแล้วจะเอาคืนให้
ครูคะเดี๋ยวลืมรวมทั้งหมดก่อนจดทะเบียนเขายืมเงินครูไปเท่าไหร่คะ
อ่าก็ลงทุนไปเรื่อยเรื่อยค่ะมันมันมันกำหนดไปได้

คือ ตอนคร่าวๆที่เราได้แจ้งความจับข้อหาฉ้อโกงนั้นสี่ล้านเศษคร่าวๆ
เดี๋ยวแจ้งความจับเขาก่อนหรือหลังจดทะเบียนคะ

เพราะเขาให้สัญญาว่าเงินที่เอาไปลงทุนเนี่ย

เงินที่ประกันอยู่บริษัทหกล้านก็ไม่เห็น

เดี๋ยวครูขาสรุปว่าที่ครูจดทะเบียนสมรสกับเขาเนี่ย
คือเหมือนกับเป็นการคุยกันว่าเราเป็นอะไรกัน

เพราะแบบเหมือนกับรักใครชอบพอจะใช้ชีวิต

เป็นหนี้เป็นสินอยู่เท่าไหร่เขาจะใช้ให้

เราก็เลยบอกว่าขอความมั่นใจอะไรมาได้

เขาบอกว่าเนี่ยมาแย่งผัวเขาเนี่ย
เขาคุยไลน์อย่างนี้ก็บอกอ้าวแล้วใครเป็นผัวคุณ

อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปคุยกับมันเดี๋ยวมัน

ทีนี้ถ้าไม่เชื่อก็จะไปจดทะเบียนให้

ทีนี้เขาเหมือนกับชวนลงทุนนะนะ
เอาเงินของครูไปเนี่ยใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ไปจดทะเบียนกันอะ

ชีวิตเหมือนสามีภรรยาไหมคะ ไม่ค่ะเขาก็
งานรับเหมาที่เขาว่ามันจะทิ้งไม่ได้

ไปเลยเพราะทิ้งไม่ได้เขาทิ้งนะแม่เขาจะเรียกกันแม่แม่พ่อพ่อ

ไฟหมุนกลมที่อยู่ตามเหตุเคยเห็นไหม

ดวงหนึ่งสี่หมื่นเขาจะอ้างมาอย่างนี้

ก็เอะอยู่ค่ะแต่เราเป็นคนไม่เที่ยวเราคนบ้านนอก
เราไม่เคยเข้ากรุงเราไม่เคยเที่ยวเทคเที่ยวบาร์

ที่มันไปอยู่ในหนังในละคร
เอาเท่านี้ก่อนนะคือเหมือนกับมีการ
เหมือนกับเอาเงินครูเนี่ยแต่ว่าก็เหมือนกับ

ยืมกันแบบนี้นะแล้วก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาแทรก

ทีนี้พอหลังจากจดทะเบียนกันแล้วเนี่ย

แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้ว

เขาเขาบอกว่าสิ้นปีจะมีเงินคืนให้

แล้วก็เงินที่คุณลงทุนไปเท่าไหร่จะคืนให้ทั้งหมด
ก็หลังจากนั้นประมาณสักสี่ห้าเดือนใช่ไหม

เวลาสี่ห้าเดือนหลังจดทะเบียนเจอกันกี่ครั้ง

ก็อย่างนี้โทรคุยกันคุยไลน์กันอยู่

คือเอาล่ะแล้วแต่เขาความสัมพันธ์
จะรักใครชอบพอกันยังไงไม่ก้าวล่วงนะคะ
แต่ดูลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีข้อสงสัยอะไรไหม?
แง่ของการรับทำคดีนี้ให้
ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องทำคดีต้องคุยรายละเอียดคดีอีกเยอะเลยค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องบอกว่าการสมรสกันเนี่ยมีการสมรสกันแล้วนะคะ

ถามว่าวันนี้คุณจะแก้ปัญหาของเขายังไง
ปัญหาของเขาคือต้องได้รับการแก้ไขคุณต้องหย่านะคะ
คุณต้องหย่าแล้วก็เรื่องของค่าเสียหายอะไรต่าง

เรื่องจริงที่คุยกันว่าตกลงแล้ว

ก่อนที่จะสรุปเรื่องที่จะฟ้องคดี

ยังไม่อยากค่ะตอนนี้ก็คือยังผูกพันกันตามกฎหมายนะคะ
คือลักษณะลักษณะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยคือสุด
ถ้าจะหย่าคือคุยกันดีแล้วหย่าหรือ

ก็คือถ้าต่างคนต่างคุยกันจบได้ก็อย่าโดยดี
แต่การหย่าโดยดีนี่ถามว่าครูก็บอกว่า
แล้วนอกจากนั้นถ้าจะยิงประเด็นตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นจดทะเบียนสมรส
มีเจตนาจะอยู่กินร่วมกันหรือเปล่า
คือดิฉันเคยทำข่าวเรื่องของคุณน้ำมนต์แล้วก็กรณีที่แบบ

คือการพิจารณาว่าการที่ผู้ชายมาจดทะเบียนสมรสด้วย
โดยตั้งใจจะอยู่กินกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันมี ผลกับกับคดีด้วยเหรอคะความรู้สึกคนอะมันเอาไปเป็นคดีได้ด้วยเหรอคะ ค่ะค่ะ ก็ปรากฏว่าถ้าสมมติว่าการจดทะเบียนสมรสนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย
คุณจดทะเบียนสมรสนะคะ ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ต้องมีปลัดนะคะ มาสอบว่าคุณเต็มใจที่จะอยู่
กินเป็นสามีภรรยากันหรือเปล่า ถูกไหมคะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่ากรณีนี้นะคะถ้าตามข่าว
เมื่อวานนี้ผู้ชายก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ให้ถ้อยคำอะไรกับประหลัด
ก็จดทะเบียนเฉยเอาเอาตั้งแต่เรื่องทะเบียนสมรสก่อน
ทีนี้พอคดีมันต้องวิเคราะห์ว่าทะเบียนสมรสเป็นโมคะหรือเปล่า
หรือว่าเป็นโมคียะไหมถูกหลอกลวงให้จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า
มันมีประเด็นเยอะเลยค่ะถ้าจะพูดเรื่องแค่ทะเบียนสมรสก่อน
ทีนี้พอถ้าทะเบียนสมรสถ้าทะเบียนสมรสชอบถูกต้อง
อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ว่าอีกฝ่ายช่อฉนนะคะทะเบียนสมรสก็สมบูรณ์นะคะ
ก็ไม่เป็นโมคะนะคะแต่ทีนี้ต่อจากนั้นถ้าทะเบียนสมรสสมบูรณ
แต่วันนี้ปัญหาของเขาคือเขามีปัญหาว่าเขาเนี่ย
จริงแล้วคือเขารักผู้ชายแหละนะคะก็ต้องเตือนผู้หญิงว่า
เวลารักอะมันก็ทำอะไรกับเขาได้หมดอะนะคะแล้วที่อยากให้เขามาจดทะเบียนสมรส
ก็คืออยากจะรู้อันนี้นะคะถ้าดูตามที่คุยก็อยากจะรู้ว่า
เขารักเราหรือเปล่าเขามีคนอื่นไหมจริงแล้วผู้ชายก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรส

อันนี้ได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นยังคะว่ามีการซ้อนไหม
ทางตัวผู้ร้องเขาจดตรวจสอบแล้วว่าจดกับเขาคนเดียว
ทีนี้เรื่องราวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคืออย่างที่ถามครูคือหลังจากนั้นเนี่ย
ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กันแบบสามีภรรยาใกล้ชิดนะแล้วก็เริ่มหาตัวกันไม่เจอ
คือคือคือ เขา เขาจะให้เหตุผลว่า เรายังตั้งเนื้อตั้งตัวอยู่ หาเงินสักก้อนก่อน เอา คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆ อ่า อ่าอ่า
ค่อยมาใช้ชีวิตแก้ปัญหางานก้อนนี้ให้มันจบก่อน

ทีนี้มันก็นัวกันมาค่ะคุณผู้ชมนัวกันมานัวกันมา
จนกระทั่งถึงขนาดว่าไปตามตัวผู้ชายได้ที่บ่อนนะ
แล้วก็มีการแจ้งความหลายข้อหาในหลายพื้นที่
แต่อย่างที่บอกค่ะตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้สัมภาษณ์
ขอบคุณมากที่โทรมาเดี๋ยวช่วงหน้าฟังผู้ชายบ้าง
สักครู่ค่ะ

แล้วก็ทางฝั่งของผู้ชายผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย

ค่ะต้องต้องการให้เรียกชื่อว่าอะไรคะ
เรียกต้นได้เลยครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะคุณต้นทีนี้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ

คือมันเป็นช่วงตั้งแต่ต้นปี๕๘

ช่วงปีห้าเก้าเริ่มมีคดีแจ้งความกันแล้ว

แล้วก็ที่มีการไปไปพบตัวคุณต้นเนี่ย
ที่จันทบุรีเนี่ยคือต้นปีหกศูนย์ถูกไหมคะ?

คือเนื้อหาจริงก็คือไป

ก็คือจุดเริ่มต้นที่เขาได้ได้ไป

เนื่องจากว่า อ่า เขามี คนละเรื่อง แล้ว

ซึ่งผมจะต้องไปเจอตำรวจตามหมายเรียก

แต่ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ในพื้นที่ไม่ได้

แล้วเขาอยากจะออกมาเพราะเขากลัวว่า

ก็ไปนั่งรถทัวร์ไปแล้วก็ไปรับเขา
เขามาจอดรถรอที่หน้าบขศ.
ก็ขับรถกันมาโดยที่ไม่ได้ไป

อ่าหมายหมายจับคดีช่อโกงป่ะฮะ

โดนออกหมายจับคดีช่อโกงเพราะว่าคิดว่า

แล้วก็คุยกันว่าจะหาเงินตรงไหนไปใช้หนี้ค่ะ

ว่าจะต้องประมาณสี่ห้าแสนภายในเดือนเดียว

ก็คือผมว่าเอานี้ไหมเรากลับบ้านไปไปอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
อาจารย์ก็แก่แล้วซึ่งผมทำงานคนเดียวถ้าหาเงินแค่เดือนเดียวภายในเดือนเดียว
สี่ห้าแสนเป็นไปไม่ได้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยคุยกับเขาว่า
คุยตรงว่าผมก็เคยอยู่ในวงการที่ว่าเกี่ยวกับการเล่นอะไรอย่างนี้
เคยมีเพื่อนฝูงที่ว่าเออเขาเขาเคยเล่นการพนันแล้วก็ได้ ซึ่งผมก็เลยว่าเอาอย่างนี้ไหม อา
เราลองไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นบ่อนการพนันถูกกฎหมายที่ต่างประเทศ
ก็ชวนเขาคุยกันตรงในฐานะสามีภรรยาว่าจะต้องหาเงินช่วยกันแก้ปัญหาละ
ดิฉันขอแทรกก่อนเดี๋ยวดิฉันขอแทรกนิดเดียวคือเดี๋ยวเราค่อยว่ากันถ้ามีเวลาเรื่องคดีที่ที่คุณต้นเองนะถูกแจ้งความแล้วก็มีการออกหมายเรียกนะคะ
แต่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนที่คุณต้นจะเล่าเนี่ยคุณต้นจะเล่าบอกว่าตอนที่คุณโดนจับที่บ่อน
คือคุณกับคุณครูก็ไปเล่นบ่อนด้วยกันเหรอคะ ครับ
ก่อนหน้านั้นคือเขาก็อยู่กับผมตลอดนะฮะก็คือเขาเคยย้ายไปอยู่ประจำที่จังหวัดจันทบุรีอยู่ด้วยกันทั้งสามเดือนครับ
แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าไปมาหาสู่กันตลอดครับ เขา ค่ะ
เขาย้ายไปช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านผักกาดฮะ เดี๋ยวเอาเรื่องบ่อนก่อน
เอาเรื่องบ่อนก่อนที่คุณต้นขอขออภัยที่แทรกนะคะที่คุณต้นบอกดิฉันตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าที่บ่อนน่ะก็คือไปด้วยกันนั่นแหละครับคำ
คำที่บอกว่าไปด้วยกันคือครูก็ไปเล่นคุณต้นก็ไปเล่นเหรอคะ
ถูกต้องครับก็คือไปช่วยกันครับไปช่วยกันหาเงินเพื่อที่จะมาใช้หนี้
ซึ่งคุณครูเขาเขาไม่เคยเล่นหรอกครับ แต่ผมเป็นเป็นเป็นคนที่แนะนำว่าลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพอเขาคุ้นเคยแล้วก็พอที่จะรู้จักว่าจะทำยังไงจะเล่นยังไงอะไรอย่างนี้
เขาต่อไปเขาก็ไปของเขาเองเลย หลังๆนะครับ

โดยที่ไม่มีผมฮะล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาเดือนเมษาเมษาปีหกศูนย์เขาไปเสียอยู่ที่อรัญญประเทศหนึ่งล้านบาท
หรือว่าล้านกว่าบาทโดยที่ไม่มีผมตอนนั้นผมโดนคดีอยู่ผมต้องหาเงินประกันตัวผมอยู่
แต่เขามีเงินไปเล่นอยู่ที่ในปลอยเป็ดเสียเงินเป็นหลักล้าน
และช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก่อนที่จะไปเจอผมวันที่สิบเจ็ด
เขาก็ไปเสียอยู่ที่คาซิโนในจังหวัดไพรินเขมร
เขาไปเสียอยู่หลักล้านเหมือนกัน
ซึ่งผมมีหลักฐานมีข้อมูลพอที่จะพูดความจริงพอ
แล้วก็มีรูปถ่ายที่ว่าอาจารย์เขาเข้าไปในบ่อนคาซิโนจริงในช่วงนั้น
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าการที่เขาไม่เจอผมเลยมันเป็นไปไม่ได้
เพราะเราเจอกันตลอดแต่การที่ว่าผมไม่ได้คุยโทรศัพท์กับเขาตลอด
ก็มีบางช่วงที่เขาอารมณ์รุนแรงแล้วเขาก็ด่าผมอะไรบ้างอย่างนี้ครับ
ด้วยคำที่ว่าถ้อยคำรุนแรง ผมก็รับไม่ไหว

ทีนี้คุณต้นเรียนขอถามแบบนี้แบบเร็วเพราะว่าวันศุกร์เวลาเราจะกระชับนะคะ
คุณต้นจะบอกว่าถ้าถ้าเปลี่ยนใจแล้วอยากมานั่งคุยในรายการ ได้ครับครับ
บอกนะคะหลังรายการเรียนถามแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยคุณต้นเข้ารักษณะที่อาจจะถูกกล่าวหาได้ว่า
ไปหลอกหลายคนโดยเฉพาะเป็นครูหลายท่านหลายจังหวัด
แล้วก็มีอาชีพราชการอื่นด้วยคุณว่า ไงคะครับผม ครับ ผม
คือทุกคนที่ที่พูดถึงไม่ว่าจะเป็นคนที่อาจารย์กล่าวอ้างมาตั้งแต่แรก
ตั้งแต่เริ่มเปิดประเด็นทางทางอื่นนะครับ
ซึ่งผมก็เคยไปโต้แย้งแล้วรอบหนึ่งหนึ่งรอบแล้ว
ซึ่งผมก็เคยบอกว่าผมรู้จักมาก่อนอาจารย์

แล้วก็มีการออกรถออกลากันจริง

แล้วทำอะไรกันทุกอย่างก็โดยถูกต้องชอบทำ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรความรับผิดชอบอะไรต่าง
ที่มีให้กันผมก็ยังรับผิดชอบเขาอยู่
อาจจะไม่ได้รับผิดชอบเต็มที่แต่ก็รับผิดชอบ
ในฐานะที่ว่าทำให้เขาเกิดความเสียหายหรือว่าเดือดร้อน

แต่ก็ช่วยเหลือกันตามกำลังครับผม
คุณต้นจดทะเบียนในชีวิตจดทะเบียนกี่ครั้งนะคะ

ไม่มีครับมั่นใจครับไม่มีครับ

ถ้าฟังจากครูเล่าตอนต้นเนี่ยนะคะ
คือพบหน้ากันแค่สองครั้งเองนะคะ

แล้วก็จะมีแต่การพูดคุยกันตลอดครับ
แต่ซึ่ง ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยอืม
เขาอาจจะโดนละลานจาก

เคยได้ชื่อว่าผมรู้จักมาก่อน

ซึ่งผมอาจจะต้องดูแลเขาในฐานะว่าเขา
ทำให้เขาเดือดร้อนเหมือนกันนะตอนนั้นนะครับ
ค่ะดิฉันขอแทรกค่ะ

เฉพาะครูอีกหลายคนที่อยู่ในข่าว
ในแต่ละจังหวัดที่ถูกที่ถูก

หลอกลวงเงินเป็นหลักแสนหลักล้าน

คือถ้าเป็นการช่วยเหลือกันโดยทั่วไปมีครับ

มีการใช้คืนละทางผู้คนที่ว่า
ผมอาจจะยืมเงินมาก็มีสัญญากู้ยืมเงิน
แล้วก็เป็นการชำระใช้คืนกัน

ก็ไม่ได้ติดใจที่จะคิดว่าผมหลอกลวง

ทำไมถึงไปจดทะเบียนกับคุณครูคะ
เหตุผลที่การจดทะเบียนกับคุณครูก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ
เหตุผลที่ว่าคุณครูเขาถูกล้างลานจาก
จากเพื่อนผมที่ว่าเออเขาเคย
มีมีบุญคุณกับผมเหมือนกัน

ซึ่งเขาอาจจะมีวาถะที่โต้ตอบกับอาจารย์

ซึ่งผม มองว่าอาจารย์เขาเป็นผู้ใหญ่ ค่ะ
แล้ว ด้วยด้วยความที่เพื่อนผมอาจจะเป็นเด็ก ค่ะ
อาจจะรู้เท่า ไม่ถึงการแล้วผมก็เลยมองว่า ค่ะ
อาจารย์คือคนที่ช่วยเหลือผม

ก่อนที่จะก่อนที่จะจดทะเบียนกันราคำ
รักเพราะว่ารักในคุณงามความดีครับ

คิดไว้ก่อนไหมว่าหลังจากจดทะเบียน
จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา

คิดว่าจะฝากชีวิต
ฝากอนาคตไว้กับเขาที่จะดูแลกันไปครับ
คุณต้นเดี๋ยวทีมงานเราคุยกับคุณต้นต่อ

เพราะว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่ทางครูก็อ้างว่า

แต่เดี๋ยวประเด็นเหล่านี้ครูก็ต้องตอบเช่นเดียวกัน

ครูก็ไปเล่นที่บ่อนแล้วครูก็เสียเป็นหลักล้าน

เพราะว่าเราไม่ใช่นักเล่นแล้วเราก็เป็นครู

ตั้งแต่ปีห้าแปดที่รู้จักกัน

ครูเคยไปบ่อนโดยที่ไม่มี

ไปตามหาทรัพย์สินไปตามหาเขาเนี่ย
เราไปแต่เราไม่ได้ไปเล่นเหมือนที่เขาว่า

กว่าที่จะเจอเขาไปดักอยู่ตั้งสองวัน

ครูไม่เคยเข้าไปแล้วเล่นคนเดียว

หรือเข้าไปเจอเขาที่อยู่อยู่แล้วก็แล้วแต่

เพราะว่าเขาหลอกไปจนหมดเกลี้ยงแล้วค่ะ

การเข้าไปในคาซิโนก็บอกว่าเข้าไปตามเขาเนี่ย
กว่าจะเจอเขาไปดักอยู่ที่บ่อนที่เจอเขาวันที่สิบเจ็ด

ต้องให้คนอยู่ข้างในรายงานมาบอกว่าเนี่ย

ต้องฝังตัวอยู่ข้างนอกแล้วรีบเข้าไปถึงเจอ
ครูคะตกลงแล้วเนี่ย
คำตอบของคุณต้นว่าก็รักครูนะ

แล้วก็ในส่วนของเรื่องของการอยู่กินเนี่ย

ว่าเราเข้าใจกับเขาเนี่ยตรงกันกับคำตอบเขาไหม

ครูคิดว่าเขารักเราไหมที่จดทะเบียน

เราถึงยอมยอมใช้ชีวิตแบบนี้
ก็คิดว่าเออให้โอกาสเขาแก้งานเสร็จแล้ว

เอามาหลอกให้เราถอนคดีความก็ยังบ่ายเบียง

ถามว่าต้นแล้วเมื่อไหร่เราจะได้อยู่ด้วยกัน

แล้วทีนี้กลางคืนมาเขาไม่เคยจะมานอนค้างกับเราเลย

ก็เอาเงินมาให้เราทีละห้าร้อยทีละเจ็ดร้อยทีละพัน

ตกลงแล้วครูแน่ใจเหรอคะ
ว่าพฤติกรรมของคุณต้นที่ว่านี้เนี่ย
มีการไปหลอกผู้หญิงคนอื่นอีกด้วย
ไม่รวมคนแรกที่มีปัญหากันตอนที่ครูยังไม่ได้จดทะเบียนนะ

มีหลักฐานโดยผู้หญิงพวกนั้นเขาไลน์มา

เขามาทับว่านี่เมียต้นไหม

มีคนให้เบอร์มาว่าเป็นเมียต้น

ข้อความอยู่ไหนเขาก็ส่งมาเขาก็แคปหน้าจอมา
เอาอย่างนี้คืออย่างที่บอกคือเชื่อเต็มที่ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ
คำถามคือว่าถ้ามีคนอื่นอีกครูว่าเขาจะออกมาไหม

เราอยากเชิญชวนคนที่โดนต้นหลอกนะคะ
โดยที่คุณแชทไลน์ต้นกล้าต้นอะไรก็ช่าง

ออกมาเลยว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไง
ออกมาช่วยกันแล้วสังคมเราจะได้รับรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไง
เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้เขาจะอยู่กับใครเป็นตัวเป็นตนไม่ได้

ครูค่ะรายละเอียดมันยังมีอีกเยอะแต่เวลาหมด

คือมันจะเข้ารักษณะข่าวที่คนคุ้นเคยก่อนหน้านี้อย่างของคุณน้ำมนต์ได้ยังไง
เมื่อมันไม่ได้มีคนเสียหายออกมาร้องอีกอะค่ะ
ต่อให้ครูบอกว่ามีหลักฐานก็แล้วแต่ค่ะทนายไม่เกินหนึ่งนาที

ก็ตอนนี้กำลังจะบอกว่าเป็นปัญหาครอบครัวมากกว่า นะคะระหว่างของครูเนี่ยนะคะ อ่า
ตอนนี้ถ้ายังไม่มีคนอื่นออกมาเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวว่าตอนนี้จะจัดการชีวิตครอบครัวกันยังไงแล้ว
ระหว่างครูกับคุณต้นเนี่ยนะคะแล้วก็จะจัดการยังไงซึ่งจะออกไปในทางที่ดีต่างคนวันนี้แหละไม่ได้รักกันแล้วนะคะ
แล้วก็มีปัญหาออกมาพูดกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ต่างคนก็บอกว่าตัวเองถูกคนนั้นผิดนี่คือปกติของชีวิตครอบครัว
เว้นแต่ว่าถ้ามีผู้เสียหายอีกอันนี้จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบแล้ว
แต่ถ้ายังไม่มีมันก็เป็นเรื่องในครอบครัว ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

แต่ต้องขึ้นอยู่ด้วยนะคะว่าคดีนี้จะเข้ารักษณะคดี
ผู้หญิงจะเป็นคนที่เสียเปรียบที่สุดดิฉันเป็นผู้หญิงยังไงก็เข้าข้างผู้หญิงนะคะ
กำลังจะบอกว่าถ้าผู้หญิงเจอแบบนี้แล้วก็ช่วยกันออกมาอย่างที่ครูบอก
เพราะว่าจะได้ช่วยผู้หญิงคนอื่นไม่ถูกหลอกเหมือนกัน นะคะ อ่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามีความคืบหน้าของข่าวนะคะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่วันนี้ขออภัยเวลาค่อนข้างกระชับ